เกิดเหตุวัยรุ่นชายอายุสิบแปดปีถูกกลุ่มชายชะกันมากกว่าสิบคน
ทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บนะครับหลังจากไปเล่นน้ำสงครานที่ริมถนนที่นครราชศรีมา
โดยผู้เจ็บนั้นยืนยันว่าไม่เคยมีเรื่องบาดหมางอะไรกับใครมาก่อน

นี่เป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดของอู่ซ่อมรถแห่งหนึ่งบนถนนช้างเผือกอำเภอเมืองนครราชสีมา
เผยให้เห็นกลุ่มวัยรุ่นนับสิบคนกรูเข้าไปรุมทำร้ายชายอายุ สิบแปด ปีเพียงคนเดียว
ถึงหน้าอู่ซ่อมรถมีการหยิบสิ่งของที่หาได้บริเวณนั้น
ทั้งไม้เก้าอี้รุมทำร้ายอย่างบ้าคลั่ง
ในวีนามสมมุติผู้เสียหายอายุ สิบแปด ปีเปิดเผยว่า
เมื่อวานนี้เขาและเพื่อนเล่นสงกรานอยู่
บริเวณริมถนนช้างเผือกหน้าคลินิกเสริมความงาม
จากนั้นได้มีรถกระบะสามคันมาจอดบริเวณที่เขาเล่นสงกราน

คนบนรถก็ลงมาเต้นส่วนเขาก็เต้นตามไปด้วย
แต่แล้วจู่กลุ่มคนที่มากับรถกระบะ
ก็เข้ามาพูดกับเขาว่าถ้ามีปัญหาเรื่องจะไม่จบ
นายวีก็งงว่าไปทำอะไรให้ตอนไหน
ก่อนที่จะมีคนเข้ามาเพิ่มแล้วรุมทำร้าย
เขาจึงรีบวิ่งหนีเข้าไปในอู่ซ่อมรถเพื่อเอาชีวิตรอด
แต่กลุ่มรถกระบะประมาณสิบคนก็ยังวิ่งตามมา
จากนั้นก็รุมทำร้ายร่างกายต่อ
แม้ว่าจะร้องขอชีวิตก็ไม่ยอมหยุด

กลุ่มรถกระบะจึงหยุดแล้วเดินออกไปขึ้นรถหนีไป
นายวียืนยันว่าไม่ได้ไปท้าทายอีกฝ่ายอย่างแน่นอน
และไม่เคยมีปัญหากันมาก่อน
ตอนนั้นผมก็นั่งเล่นนี่แหละครับ
นั่งดูรถเครื่องเสียงปุ๊บ
แล้วมีพี่คนนึงมากอดมากอดกับผมว่า
เออนายพี่ไม่อยากมีเรื่องว่ะ
ผมก็ครับผมก็ไม่ได้มีเรื่องอะไรครับพี่ป่ะ
แล้วเขาบอกอะไรถ้ามีเรื่องกับพี่จะยาวหน่อย
แล้วอีกสักพักเขาก็ต่อยผมเลย
แล้วผมก็วิ่งวิ่งหนีเข้าบ้านนะครับ
แล้วเขาก็วิ่งตามกันมาเป็นสิบคนอะ
วิ่งหนีจนจนมุมแล้ว
เขาก็ใส่ผมเอาเก้าอี้อะไรตีผม
ออกมาอีกนะผมผมจับเหล็กไว้
ผมจับเหล็กผมบอกพี่ผมไม่มีอะไรผมไม่มีอะไร
ขณะที่เจ้าของอู่ซ่อมรถเปิดเผยว่า
ขณะนั้นก็ออกไปดูการเล่นน้ำสงกราน
กลุ่มรถกระบะได้เข้ามาพูดคุยกับเขาเช่นกัน
ทำนองว่าหากมีปัญหาเรื่องจะไม่จบแน่นอน
เขาก็งงว่าทำไมอยู่ดีกลุ่มรถกระบะ
ถึงมาพูดแบบนี้ทั้งที่ยังไม่ได้สร้างปัญหาอะไรให้
จากนั้นก็ไปถามในวีที่ยืนอยู่ข้าง
แล้วก็รุมทำร้ายในวีทันที
ก็เลยมีพี่ผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาถาม

ถ้ามีเรื่องกับพี่แล้วมันจะยาวอะไรเนี่ยประมาณนี้

เนี่ยผมก็ว่าโอ้ใครมีเรื่องเนาะครับ

ผมก็เพิ่งมานั่งฟังเพลงกับเขา
หลังจากนั้นแหละน้องโดนเลยครับ
มาถึงร้านก็เก้าอี้กับอะไรของร้านนั่นแหละครับ

ทีมข่าวสำรวจบริเวณจุดเกิดเหตุยังพบสิ่งของ
กลุ่มรถกระบะใช้ทำร้ายในวีอยู่ในที่เกิดเหตุ
ด้ามไม้ถูพื้นเก้าอี้ท่อนไม้และจาน
สิ่งของทั้งหมดเป็นของอู่ซ่อมรถได้รับความเสียหาย
ขณะชาวบ้านที่เล่นน้ำสงกรานได้ถ่ายคลิปบางส่วนไว้
พร้อมเล่าให้ทีมข่าวฟังว่าเห็นรถกระบะสามคันมาจอดแล้วก็เปิดเพลง
คนบนรถก็ลงมาเต้นกลางถนนอยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมง
จากนั้นก็เห็นกรูกันวิ่งเข้าไปก่อเหตุ
สักพักก็พากันขับรถหนีออกไป
ขณะที่ผู้เสียหายได้เข้าไปให้ปากคำกับพนักงานสอบสวน
ที่สพเมืองนครราชศรีมาแล้ว
ชุดสืบสวนอยู่ระหว่างไล่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน